ติดตามผลงานของนักวอเล็กบอลชายทีมชาติไทย
ลุ้นเหนื่อยเจอกับเวียดนามแต่สุดท้ายก็ชนะไปได้
เก็บเซตที่สี่กับเซตที่ห้าชนะไปสามต่อสองเซตนะคะ
ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายในการแข่งขัน
เจอกับเวียดนามซึ่งทั้งคู่ก็ต่างแพ้มาในเกมแรกนะคะ เกมแรกเซตแรกสูสีกันค่ะ
แต่ว่าไทยชนะมาได้ก่อน ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ นะคะ ส่วนเซตที่สอง สูสีเหมือนกัน
แต่เป็นเวียดนามชนะไปนะคะ ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า เซตที่สาม เวียดนามเล่นด้วยความมั่นใจ
เอาชนะไปได้ ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ก็แซงนำสองต่อหนึ่งเซตนะคะ
แต่ว่าหัวใจนักสู้ของนักวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยไม่ยอมแพ้มาเก็บคืนเซตที่สี่กับเซตที่ห้านะคะ
ที่สี่ชนะไปยี่สิบห้าต่อสิบหกและเซตที่ห้านะคะชนะไปสิบห้าต่อสิบเอ็ด
สุดท้ายก็ชนะเวียดนามไป สามต่อสอง เซต ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศทั้งคู่กอดคอกันเข้าไปนะคะ
ซึ่งทีมชาติไทยค่ะจะลงเล่นในรอบก่อนรองชนะเลิศในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ถ่ายทอดสดผ่านทาง ยูทูป ไทยรัฐนะคะเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปค่ะ
แล้วก็สามารถชมบันทึกการแข่งขันผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลาตีสองนะคะ
ส่วนจะเจอกับทีมใดก็ต้องติดตามการรอผลการแข่งขันกันก่อนค่ะ